ต่อไปก็ สาวแก๊งนี้ถึงกับร้องลั่นร้านอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าไปเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญตัวยาว

ต้องลุกไหม อย่าเพิ่งลุกถ้ามันงับมึงค่อยลุก

คุณมันยาวมากถึงมันจะไม่ได้ใหญ่เท่าตัวตะกี้
แต่คุณดูความยาวนึกว่าสายยางอะ
แต่ผมว่านะไอ้เจ้าตัวพันนี้มันก็ทำให้บ่อน้ำแห่งนี้สมบูรณ์แบบนะ
เพราะว่า มีทั้งปลาทั้งงูมีแหล่งรวมสัตว์ธรรมชาติ
มันคงไหว้คุยกันเฮ้ยตัวอะไรอะ

แล้วคุณดูดิมันว่ายหนีแล้วอะ
แต่ว่าฉันว่ายเร็วกว่ามันนะเธอดูสิ
แต่คุณมันยาวมากเลยอะ
คือสาวแก๊งนี้ถ่ายถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย
คือเธอไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

คุณฟังนะย่านเกษตรนะคะ
คุณเผลอไปนั่งร้านนั้นบ้างหรือเปล่าคุณชนะ

แล้วสาวเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างที่
เธอกำลังรับประทานอาหารเย็นเนี่ยจู่
สายตาของเธอเหลือไปเห็นงูเหลือมตัวยาวเนี่ย
เลื้อยผ่านบริเวณข้างโต๊ะแล้วก็ทำให้เธอตกใจ
เพราะว่ามันกำลังแบบว่าลงน้ำมันอาจจะไปกินปลาแหละนะ
เหตุการณ์นี้หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น
เธอก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าของร้าน
ซึ่งทางร้านรับรู้แล้วเขาก็คือให้ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ก็จากการสำรวจแล้วนี่คือ
ทางร้านเนี่ยเขาเป็นร้านที่มีสวนไง

ก็นั่นแหละมีคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันสู่สารเมืองไทยรุซาฟารี

ใช่ไงก็เมื่อกี้บอกว่าแถวเกษตรคุณเผลอไปร้านนี้บ้างเปล่า
อย่าพูดอย่างนั้นสิไม่เคยได้ไป
ไม่เคยเผลอ ขอ เคยแต่ตั้งใจอะ
หลายคนบอกว่าหุ่นแบบสับมากหุ่นแบบเรียวยาวมาก
ต้องย้ำว่าแถวเกษตรเนี่ยเพราะว่า แถวนั้นมันเยอะนะ ช่วงนี้เยอะอะ
ไปจับมาได้หลายตัวแล้วนะทำเป็นเล่นไป เพราะว่ามันมันมีพื้นที่ที่เป็นป่าเยอะ
แถวมอเกษตรไง เยอะใช่
หวัดเสียว จ้ะ ค่ะ ฝากเจ้าหน้าที่นะ ดูแลให้เข้มงวดหน่อยละกัน